เหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นที่สงขลาเป็นเหตุการณ์ตายปริศนานะคะ
แม่บ้านเนี่ยเข้าไปเป็นห้องเป็นห้องพักโรงแรมนะคะ

ทุกคนรู้จักหน้าค่าตากันดีเป็นผู้หญิงหน้าตาสวยทีเดียว
ปกติแล้วจะมาพักกับแฟนแต่ว่าครั้งนี้มาคนเดียว
แล้วก็บอกแม่บ้านบอกว่าไม่ต้องเข้ามาทำความสะอาดนะ

ทีนี้ปรากฏว่าช่วงบ่ายเห็นไม่ออกมาสักทีค่ะ
แม่บ้านก็ไปเรียกก็ไม่ได้ยินเสียงตอบ

สภาพเนี่ยก็คือผู้หญิงคนนี้นอนหงายอยู่บนเตียงห่มผ้า
น้ำลายฟูมปากที่คอมีรอยเขียวช้ำ
มียาตกอยู่ที่พื้นสองเม็ดไม่รู้ยาอะไร

หลายคนก็งงนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
พันธุ์ตำรวจเอกกิติชัยสังขถาวรผู้กำกับการสพหาดใหญ่
พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน

ก็รีบไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้ทันทีนะคะ

อยู่ถนนเฉลียวอุทิศ

นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องหมายเลขสองสาม
ทราบชื่อก็คือนางสาวทิติยาแสนยี่

น้ำลายฟูมปากและที่ลำคอเนี่ยมี

แต่ว่าในห้องไม่ได้มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สิน
แล้วก็ร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด

ว่าตอนมาพักเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงบ้างไหม

นางสาวทิตยาคนนี้เขาเป็นคนเชียงใหม่
แต่ว่าแฟนเขาเนี่ยเป็นคนในพื้นที่ภาคใต้
นางสาวทิตยาเนี่ยเป็นคนหน้าตาดี

ล่าสุด ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
โรงแรมนี้แต่ว่ามาคนเดียว

แต่ให้เด็กชายวัยสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นลูกของแม่บ้านโรงแรมที่สนิทกันเนี่ย

แม่บ้านก็ไปเรียกนางสาวทิติยาที่ห้องพัก

ที่ไปนอนเป็นเพื่อนเนี่ยมาสอบปากคำเลย

ปกติเขามานอนเป็นเพื่อนนางสาวทิตยาประจำนะ
จะคอยดูแลซื้อข้าวซื้อน้ำให้
ถ้าหากว่าเธอไม่ได้มากับแฟน

ก็จะให้เด็กคนนี้ไปนอนด้วยเป็นเพื่อน

จนกระทั่งมารู้จากแม่ที่แม่โทรมาบอกว่า

ไม่พบความผิดปกติในห้องพัก

สาเหตุการเสียชีวิตอาจจะมาจาก
อาการป่วยด้วยโรคประจำตัวก็ได้

เพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริง
รวมถึงร่องรอยต่างตามร่างกายด้วย

ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีเหตุการณ์อย่างอื่น